บัญชีวัดเลยไม่เห็นจะต้องไปไปเอาไปเก็บไว้บัญชีใครเลย

วันนี้เราจะ ติดตามเรื่องของอดีตพระคมนะฮะ
แล้วก็อดีตพระหมอที่เป็นจ้าวาดวัดป่าธรรมคีรี
เชื่อว่าท่านตามข่าวเรื่องนี้มากันอยู่
เมื่อวานนี้หลังจากที่มีความคืบหน้าทางคดี
เรื่องการคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังทรัพย์สินต่าง
ไปขุดทองไปเจออะไรพวกนี้อีกเนี่ย
คิดว่าเยอะแล้ววันนี้มีแถลงเพิ่มเติมอีกนะฮะ
แล้วก็พบทรัพย์สินที่มีการให้ คนในเครือข่ายเนี่ยเอาไปซุกซ่อนอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ตามเรื่องนี้กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของอดีตพระชื่อดังอย่างอดีตพระคมนะครับ
วันนี้แขกรับเชิญที่อยู่กับผมในรายการเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
ตำรวจที่เข้ามาทำคดีนี้เลยนะฮะท่านผู้บังคับการปราบรามนะครับ
พลโนตรีมนตรีเทศขันนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ
เป็นนักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนานะครับ
อาจารย์จตุรงค์จงอาสานะครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ฮะ
สวัสดีครับท่านผู้การครับ โอ้โหนี่ท่านเพิ่งแถลงข่าวเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะฮะ
คือผมต้องขออนุญาตถามความคืบหน้าก่อนนะครับเรื่องของอดีตพระคมนะฮะ
ถ้าตัวของผู้ต้องหาเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้ก็คือมีสามคนใช่ไหมฮะ
คืออดีตพระคมมีอดีตเจ้าวาดวัดชื่อชื่ออดีตพระหมอครับแล้วก็น้องสาวของอดีตพระคม
ครับ วันนี้ที่เราแถลงเพิ่มเติมเนี่ยครับท่านมีมีพระอีกห้า ครับ
คนขับรถอีกหนึ่งครับขยายผลจากยังไงฮะท่านครับก็คือเรื่องเนี้ย
สืบเนื่องจากเดิมที่มีการจับกลุ่มสามคนแรกนะครับครับ
เราในการสอบสวนเราทราบว่าพระหมอให้ให้การว่ามีการเอ่อ
เบิกเงินวัดจำนวนเก้าล้านบาทไปซื้อทองคำ ซึ่ง มีมูลค่าประมาณสามร้อย ครับ
สามร้อยบาทเนี่ยเก็บไว้ในตู้เซฟที่กุฏิของท่าน นะครับ ครับ
วันที่เจ็ดเนี่ยทางทีมของ กองบังคับการปราบปรามกับร่วมกับทางวัดก็มีการไปเปิดเซฟนี้ดู
ปรากฏว่าไม่พบ ไม่พบทองครับเราก็เลยเชื่อมั่นว่ามีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สิน
ที่มีการเบียดบังไว้นะครับก็เป็นที่มาในการที่จะเชิญผู้เกี่ยวข้องมา
สืบสวนสอบสวนขยายผล ครับ ก็เลยจนนำไปสู่ กลุ่มกระบวนการผู้ต้องหาชุดที่สอง
อ่าก็คือมีพระห้ารูปครับแล้วก็คนขับรถซึ่งตอนนี้ก็ห้ารูปนี้ก็เป็นอดีตพระไปแล้วนะครับ
ก็คือลาศิขาไปแล้วครับนะครับก็ก็เป็นที่มาแล้ววันนี้เราก็
เลยไปยื่นคำร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับ
หมายจับทั้งหกคนเรียบร้อยครับ อ่าอย่างทั้งหกคนล่าสุดวันนี้เนี่ยข้อหาอะไรฮะ
ก็เป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงาน ยักยอกทรัพย์นะครับ เป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ ชอบแล้วก็รับของโจรครับ ครับ ครับอ่าโอ้โหดูสิฮะอาจารย์จตุรงค์ฮะ คือทำไม เงินทองอะไรมันเยอะขนาดนี้นะอาจารย์ ครับ
ถ้าถามผมก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับวัดที่มีคนศรัทธามาก
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็การมีทองคำเยอะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับ
ผมเพราะว่าตอนนี้เขากำลังมีการก่อสร้างเจดีย์จะทำยกฉัตร
จะหล่อพระอะไรเงี้ยดังนั้นมีมีโลหะมีค่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
แต่ถ้าสำหรับผมที่มันแปลกคือวิธีการจัดเก็บครับ
มันควรอยู่ในตู้เซฟหรือไปอยู่กับช่างรอแต่ดันเอาไปขุดฝังกันไว้ตามป่า
แทนที่จะเอาไปฝากเซฟธนาคารเซฟของวัดหรือไปให้ช่างที่ต้องทำหน้าที่ในการหล่อครับ
ในการทำงานแต่ปรากฏว่าเอาไปฝังนี่ผมว่าอันนี้สำหรับผมคือความแปลก
คือถ้าวัดจะมีเงินจากญาติโยม จะเป็นเงินสดหรือว่าเงินที่บริจาคเข้าบัญชีวัด ใช่
ธนาคาร ไปบัญชีวัดเขาบอกอย่างที่ท่านผู้บังคับการสอบสวนกลางท่านพูดเมื่อกี้เนี้ย ไม่แปลก
ก็ถ้าเอาไว้บัญชีวัดมันจบแต่การที่เราไปเคลื่อนทรัพย์ออกจากบัญชีวัดไปสู่บัญชีบุคคลที่สามด้วยเนี่ย
มันมันเป็นเรื่องเหนื่อยนะครับที่จะพิสูจน์เรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงิน
เพราะว่าคุณกำลังเคลื่อนย้ายทรัพย์หรือแปรสภาพทรัพย์จากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
อย่างเงี้ยหรือการแปรสภาพเอาเอาเงินไปซื้อทองแล้วเอาทองไปซุกอย่างเงี้ย
ซึ่งอย่างนี้ผมว่าก็ถือว่าผมว่าเป็นโชคของกองปราบไว้แหละครับ
ทำให้ท่านสามารถรวบรวมพยานหลักฐานและขยายผลได้ง่ายเพราะทำคือที่ทำมาเนี่ย
เข้าเข้าทางกฎหมายทั้งนั้นเลย อันนั้นคือเงินถ้าถ้าเป็นทองคำ
อาจารย์ก็มองว่าก็ไม่แปลกถ้าเกิดที่วัดจะมีทองเยอะ ก็ไม่แปลก
แต่แต่แต่ต้องเป็นวัดที่มีกระบวนการในการก่อสร้างหรือ หรือจะหล่อพระหรือจะยกฉัตรหรือจะอะไรเงี้ยที่มันต้องใช้โลหะมีค่า กำลังจะ
ท่านผู้คำการครับผมครับก็ท่านคงเห็นกันไปแล้วล่ะตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไล่
ขอดูกราฟิกแผ่นที่เป็นการจับวันแรกก่อนนะฮะก็คือช่วงที่ไปตรวจสอบเรื่องของอดีตพระคมนะฮะ
แล้วก็มีน้องสาวนะครับ ของอดีตพระคมนี่อันนี้ใช่ไหมฮะ
ท่านผู้คำการท่านลองเล่าให้เราฟังหน่อยนะครับว่าจุดเริ่มต้นเลยของการที่ไปตรวจสอบเรื่องของอดีตพระคม
เรื่องนี้เราก็สืบเนื่องจากเราได้ข้อมูลเบาะแสมาจากทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับเรามี
การประสานงานกันในทางลับว่า มี การให้เราอยากตรวจสอบในทางลับ
เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของพระที่วัดนี้ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมที่ไม่ปกติในเรื่องทางเพศ
นะครับแล้วรวมถึงในเรื่องของทรัพย์สินการใช้จ่ายเงินของวัด
สำนักพุทธแจ้งมาสองอย่างเลยอยากให้ตรวจสอบพฤติกรรม
ครับครับก็ในการสืบสวนหาข่าวเราก็พบข้อมูลบ่อแสที่มีมูลนะครับหลัง
เราก็เลยมีการ เชิญตัวผู้เกี่ยวข้องนะครับมามีการ สอบสวนปากคำนะครับ
ซึ่งก็เป็นที่มาของการที่ ทุกคนก็เริ่มให้การยอมรับว่า
มีการเอาเงินออกจากวัดมาจริง นะครับแล้วก็โดยพระหมอก็รับว่า
พระคมเนี่ยเป็นคนสั่งให้มีการเบิกถอนเงินวัด

มาครั้งละเช่นล้านกว่าล้านกว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับ

พอเป็นก้อนใหญ่ใหญ่เสร็จก็รวบรวมไปให้น้องสาวนะครับอ่า
แล้วก็ก็เป็นที่มาที่เราไปตรวจค้น ที่พักของน้องสาว

นอกจากนี้เราก็ยังเจอเงินสดที่อยู่ในบัญชีของน้องสาวอีกประมาณร้อยสามสิบล้านเศษครับ

เราเริ่มต้นจากทางตัวของอดีตเจ้าวาดคือพระหมอก่อนเลยฮะ
หรือทางพระคมเลยตอนที่เราเข้าไปถึงเราเราเข้าไปที่
เราก็ตรวจสอบพระทุกทุกรูปนะฮะไม่ใช่ว่าเฉพาะตรงนี้นะครับ

เราเราก็ตรวจสอบเราก็เรียกเรียกมา
หมายถึงว่าเชิญท่านมาให้ให้การว่าอะไรเป็นอย่างไรยังไงนะครับ
แต่แต่มุ่งเน้นต้องเริ่มที่เจ้าวาดกับทางทางพระคมก่อนนะครับ
เพราะว่าเหมือนกับท่านเจ้าวาดเนี่ยท่านเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายนะครับ
มีหน้าที่ต้องดูแลทรัพย์สินเงินทองของวัด

ก็เลยทำให้เราได้ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องแล้วค่อยขยายผลเพิ่มเติมจนมาถึงปัจจุบันครับ
คือพอเจ้าวาดท่านบอกว่าใช่มีการเอาเงินของวัดออกมาจากบัญชีของวัดจริง

โดยพระคมในช่วงเวลานั้นที่เป็นพระอยู่นะ

พอพระคมถอนออกมาครั้งหนึ่งก็หลักล้านเหรอฮะ
ครับเป็นล้านล้านกว่าก็มีแล้วก็รวบรวมเป็นยอดใหญ่

ใช่ครับก็คือใส่ทั้งกล่องโฟมทั้งกระเป๋าเดินทางรวมๆกันก็อยู่ที่เราเจอที่บ้านก็ห้าสิบเอ็ดล้านเศษครับ

เอ่อร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ

ตรงนี้เขาบอกเขาบอกว่ายังไงไหมฮะว่าตอนที่เราไปไล่ตรวจสอบว่าเงินทำไมถึงต้องเอามาจากวัดเอาไปที่น้องสาวอะไรยังไง
ยังปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นการกระทำผิดยักยอกเงินของวัดมี เจตนาเพราะว่าเดิมเนี่ยวัดเคยมีคณะกรรมการดูแลเงินวัดแล้วมีการโกงกัน ท่านก็ไม่ไว้ใจใครต้อง ไว้ใจเฉพาะน้องสาว เนี่ยก็ท่านก็ปฏิเสธอย่างนั้นแล้วก็เงินเนี่ยก็เก็บไว้เพื่อจะสร้างเจดีย์ นะครับซึ่งจริงๆเอ่อแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ เพื่อไครับ อ่า ครับ ม่ให้เงินในบัญชีวัดมีมากเกินไปเพื่อจะได้ประชาชนได้บริจาคเยอะๆอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับก็ คือ ที่เราเราสอบสวน ฮะเหรอฮะ

เงินที่ก่อสร้างเจดีย์ตอนนี้การก่อสร้างเจดีย์อยู่ในขั้นตอนของงวดสุดท้ายแล้วนะครับรู้สึกจะเหลืออีกประมาณสักสามสิบแปดล้าน ที่จะต้องยังจ่ายให้ช่างครับ ก็ก็จะหมดแล้ว ก็แต่ปรากฏว่ามันก็ย้อนแย้งกับข้อเท็จจริงที่เขามีมีเงินอยู่ในความครอบครอง ถึงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านใช่ไหมครับครับ ครับ อืมฮะ ครับ อันนี้คือทางจุฑาทิพย์บอกหรือว่าเป็นอดีตพระคมบอกฮะสิ่งที่ที่ท่านเล่าให้ฟังตรงนี้ หรือทั้งสองคนก็ สอบ ทุกๆทุกคนให้การสอดคล้องกันในข้อเท็จจริงประมาณนี้ครับ ใช่ครับก็คือให้การสอดคล้องกันในในข้อเท็จจริงคือรับในข้อเท็จจริงครับ เพียงแต่ว่า อดีตพระหมอด้วย ครับ
อ้างว่าไม่มีเจตนาทุจริตอย่างงี้ถือว่าเขายังไงฮะเขาเขาปฏิเสธหรือว่าเขาพากเศษหรือว่ายังไงฮะถ้าในเชิงกฎหมายจริงในเชิงกฎหมายผมมองว่าเป็นลักษณะของการภาคเศษคือรับในข้อได้จริงแต่ปฏิเสธข้อหาก็คือรับว่าเอาเงินมาครับแต่ไม่มีเจตนาทุจริตหรือในภาษากฎหมายเราเรียกว่าภาคเศษนะฮะ

วัดเนี่ยเราก็จะเจอเราก็จะเจอหลาย ๆ วัดที่ยกฟ้องแล้วก็อีกหลาย ๆ วัดเหมือนกันที่ศาลสั่งลงอาญาจุด
ตัดมันอยู่ที่เส้นทางทางการเงินนะครับถ้าเงินมันอยู่กับที่อยู่ในบัญชีวัด
หรืออยู่ในอาคารหรืออยู่ในที่ที่มันควรอยู่มันไม่มีปัญหาเลยครับ
สารท่านยกฟ้องให้หมดอยู่แล้วแต่ปัญหาก็คือ
พอเอาเงินของวัดถอนออกเพื่อไปใส่บุคคลที่สามเนี่ย
ผมก็นึกภาพทนายของทางท่านคมกับท่านหมอเหมือนกันไม่รู้จะจะเบิกความกันยังไง
ต้องให้เงินในบัญชีวัดเนี่ยมันพร่องออกมาหน่อยนะ
เดี๋ยวญาติโยมจะได้เห็นว่าโอ้โหบัญชีวัดมันน้อยเหลือเกินจะได้บริจาคเพิ่ม
ยิ่งฟังยิ่งแย่นะครับ อย่างเงี้ยยิ่งฟังยิ่งทำให้ให้ให้ให้ตายแล้วนี่เดี๋ยวนี้พระเราต้องใช้วิธีการลดยอดในบัญชีเพื่อหาเงิน
เพราะเวลาเราไปทำบุญเราก็ไม่เคยขอดูบัญชีวัดนะว่าท่านเจ้าอาวาสขอดูบัญชีหน่อย ครับครับ
ว่ามีมากมีน้อยเผื่อผมจะได้ทำบุญมากทำบุญน้อยอย่างเงี้ยเหรอ ยิ่งแย่อย่างนี้ยิ่งแย่
ดูแล้วฟังไม่ขึ้น อ่าเอาหลังจากวันนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ฟังไม่ขึ้นเลยสำหรับผม
ทางตำรวจก็ไม่ได้หยุดแค่นี้ใช่ไหมฮะ
ไปไล่ตรวจสอบต่อพบว่ามีการยักย้ายถ่ายเทซุกซ่อนทรัพย์สิน ไปขุดเจอทองอย่างที่ท่านเห็นภาพกัน
แล้ววันนี้ก็มีการแถลงเพิ่มเติมครับเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวนะฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับวันนี้เรา คุยกันเรื่องเส้นทางทางการเงินแล้วก็ขบวนการต่างๆของอดีตพระคมนะฮะ
อยู่กับท่านผู้บังคับการปราบปรามนะครับแล้วก็อาจารย์จตุรงค์นะฮะนักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนานะครับ
วันนี้ผมก็ ตื่นเต้นหน่อย เหมือนกันครับผมตื่นเต้นมากเลยครับ
คือท่านครับหลังจากที่เราตรวจสอบเรื่องของพระคมนะฮะพระหมออดีตเจ้าวาดใช่ไหมฮะแล้วก็น้องสาวของอดีตพระคมแล้วเนี่ย
เราก็ไปไล่ตรวจสอบพระในวัดต่อใช่ไหมเพราะว่าทรัพย์สินมันมันต้องดูว่า
มันต้องขยายผลต่อว่ามันมีแค่นี้หรือเปล่าที่เจอในวัดกับในบัญชีเขา

เดี๋ยวขอดูคลิปที่พระในวัดนำเจ้าหน้าที่ไปขุดเจอทองหน่อยนะฮะ
คือตรงนี้เนี่ยมันสืบเนื่องจากอะไรฮะเราเราถึงไปเจอไปเจอทองที่ว่าไปขุดขุดขุดที่เขาฝังอะไร
ก็คือ ผมเท้าความอย่างที่บอกครับจากการสอบสวน ในเรื่องเดิมที่มีการจับสามคนแล้วนะครับ
ได้ความจากพระหมอว่ามีการเบิกถอนเงินจากธนาคารในเก้าล้าน
เพื่อไปซื้อทองคำมาเก็บไว้ในตู้เซฟตัวเอง
แล้วพอเราตำรวจกองปราบกับทางวัดเนี่ยไปเปิดตรวจสอบในภายหลังเนี่ยไม่เจอเงินเอ้ยไม่เจอทองเหล่านี้
ก็ก็ทำให้ รู้ว่ามีการยักย้ายถ่ายเทก็เลยเรียกผู้เกี่ยวข้องมาซักซักถามขยายผล
จนรู้ว่าเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งนะครับ อ่ามีทั้ง พระคมพระหมอเนี่ยมีการสั่งพระลูกวัดเนี่ย หนึ่งพฤษภาคม
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในชุดที่สองเนี่ยครับให้มีการเอาทรัพย์สิน
ทั้งเงินทั้งทองทั้งอะไรต่างเนี่ยเอาไปซุกซ่อนไว้ในบริเวณวัด
พอหลังจากนั้นพอวันที่เจ็ดก็มีการมาสั่งเพิ่มเติมอีกว่าให้ขนออกไปนอกวัด
อ๋อเหรอฮะ อ่าก็เป็นก็เป็น เราก็สืบสืบสืบทราบจนจนสามารถตรวจยึดมาได้
แล้วก็บางส่วนก็เอาไปฝังไว้ที่วัดที่เขาหลังวัดอย่างที่ว่าอย่างปรากฏตามตามภาพครับ
ก็ประมาณสักหนึ่งถึงสองสัปดาห์ที่เราทำงานด้วยกันเป็นทีมนะฮะหมาย
ก็น่าจะประมาณกลางเมษาแล้วอดีตพระหมอกับอดีตพระคมเนี่ยออกจากวัดไปตั้งแต่ก่อนหนึ่งพฤษภาคมหรือ

ใช่ครับแต่ว่าพอปรากฏเป็นสื่อปุ๊บเนี่ย เราที่ทำงานอยู่ก็ก็
ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำงานของเราด้วยนะครับระหว่าง
เราก็มีการ เชิญผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำบ้าง
อะไรบ้าง ครับ ครับ แต่ว่าบรรดาพระลูกวัดอีกห้าคนแล้วก็คนขับรถอีก
หนึ่งเนี่ยบอกว่าเขาสั่งไว้เมื่อหนึ่งพฤษภาคม ให้เอาทองเอาอะไรต่าง ครับ
ต่างเนี่ยไปฝัง ใช่ครับคือเป็นการสั่งที่ก่อนที่เขาจะมีการลาศิกขา ครับ
ครับครับแล้วเจ็ดพฤษภาคมก็ยังสั่งอีกบอกว่า ให้เอาออกนอกวัดไปให้คนย้ายออก
ให้ไปที่ไหนเขาบอกไหม ย้ายที่ก็ เอ่อให้ไปรีสอร์ทอีกที่นึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ให้ไปหาเขาอย่างเงี้หรอให้ไปซุกซ่อนไว้อีกที่หนึ่ง
แล้วก็ถูกจับวันที่ หมายถึงตัวตัวสามคนนี้อดีตพระหมอ
อดีตพระคมแล้วก็ น้องสาวเขา วันที่หกฮะเราที่ที่เราจับ
แต่วันที่เจ็ดยังสั่งได้เหรอ ก็ในวันนั้นเนี่ยเขาถูกควบคุมอยู่ที่ห้องควบคุมของกองบังคับการปราบปราม
เราก็มีการหลอกเจ้าที่เราว่าเหมือนกับเพิ่งหาเจ็บป่วย
ต้องโทรศัพท์เพื่อให้เอายาญาติเอายามาให้อย่างเงี้ยครับก็เลย
ก็เลยเป็นที่มาว่าว่าเขาสามารถสั่งสั่งการได้ครับ อ๋อโอ้โหนี่ขนาดผมก็
ถูกจับไปแล้วแล้วไปสั่งตอนไหนว่าให้ย้าย จากในวัดไปอยู่ที่รีสอร์ท
ครับเราก็เลยไปค้นเลยไปหาแล้วก็ไปขุดตรงนั้นที่เจอเลยใช่ไหมฮะ
เอ่อระหว่างนั้นเรามีการเราก็มีการเอ่อติดต่อในในการ เอ่อ
ประสานกับคนที่ขนย้ายทรัพย์สินเนี่ยครับเขาก็ เอามาคืนนะฮะ
ก็มีการตรวจยึดได้อะไรได้ แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะฮะ
ส่วนก็อย่างที่บอกบางส่วนก็มีการเอาไปซุกซ่อนที่
ภูเขาหลังวัด ก็ไปตามตามเท่าที่เราตรวจยึดได้นะฮะ
ก็คือตามคลิปที่เห็นไปขุดกันใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
ทั้งในดินซึ่งก็ไม่ฝังก็ไม่ลึกมากนะแล้วก็ในซอกเลยใช่ใช่ครับ
ก็มีกระจายกันครับอ่าส่วนนั้นน่าจะเป็นส่วนที่เชื่อว่า
น่าจะขนขนไปไม่ทัน ก็เลยเอาไปซุกซ่อนอย่างนั้นอืม
เราเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ขอดูกราฟิกที่วันนี้มีการแถลงของทางตำรวจหน่อยนะครับ
ทุกผู้ชมครับอ่าก็จะเป็นชุดที่สองในวันนี้ใช่ไหมฮะ
พระอีกห้ารูป บวกคนขับรถอีกหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดตอนนี้ก็ถูกนำไปศึกเรียบร้อยแล้ว
นะครับ ทรัพย์สินอันนี้คือชุดใหม่ใช่ไหมฮะที่เจอใช่ไหมครับท่านครับ
ชุดใหม่ก็เป็นเงินสด เจ็ดสิบหกล้านนะครับ แล้วกับทองคำประมาณ ยี่สิบสองบาท ยี่สิบสองล้านบาท เศษ อ่า
แต่ยอดยอดตรงนี้ก็คือไม่นิ่งเพราะว่ามันต้องจะต้องรอการประเมินตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญอีกที
แต่โดยประมาณก็ราวนี้ครับก็รวมแล้วก็ประมาณเป็นร้อยล้าน
ถ้ารวมกับร้อยแปดสิบล้านแรกอันนี้เป็นร้อยล้าน
ก็ปลาเข้าไปสองร้อยแปดสิบล้านเกือบสามร้อยล้าน

ก็ณขณะนี้เราเราได้เราได้ พยานหลักฐานแค่ แค่นี้ครับ
แต่ยังเราก็ยังไม่ไม่เชื่อว่าจะหมดสักทีเดียวนะครับ
ก็ยังต้องสืบสวนหาข่าวต่อครับ
ว่าเขายังยักย้ายถ่ายเทหรือว่า เอาไปอยู่ที่ใครอีกใช่ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะว่าห่วงระยะเวลาเนี่ย
เขาอยู่ที่วัดนี้นานครับครับก็
เราก็ตรวจสอบตั้งแต่ห่วงปีหกหนึ่ง
ตั้งแต่ท่านเป็นเจ้าวาดจนถึงปัจจุบัน
ก็คือตรวจสอบย้อนหลังไปถึงช่วงที่อดีตพระหมอขึ้นมาเป็นเจ้าวาด
ใช่ครับก็ย้อนมาย้อนมาไล่ไล่มาจนถึงปัจจุบันเลยครับ

เดิมเนี่ยเขาร่วมกันก่อตั้ง ตรงนี้เป็นที่พักสงฆ์อยู่
เดิมนะครับก่อนจะเป็นวัดตั้งแต่ปีห้าห้า
ก็มีการร่วมกันก่อตั้งมาครับแต่เราอยู่ด้วยกันมาตลอด
แต่เราจะย้อนถึงปีหกหนึ่ง หกหนึ่งที่ตั้งเป็นเจ้าวาด

เอาเป็นว่าณขณะนี้เจอก็เกือบสามร้อยล้านแล้ว ครับ
ยังต้องขยายผลต่อ ตู้เซฟอะไรก็เปิดหมดแล้ว ครับครับ
แล้วไม่เจอแล้วก็เลยไปไล่ว่าว่าทองเนี่ย เอาไป ใช่ครับ

ทั้งหมดถูกข้อหาคือเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงาน
ครับตอนนี้คือคนที่เป็นเจ้าพนักงานเจ้าวาดเนี่ยคือพระหมอ นะครับ
ส่วนคนที่เหลือเนี่ยจะโดนข้อหาเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงาน
ยักยอกทรัพย์ นะครับแล้วก็แล้วก็โดนข้อหาเรื่องรับของโจร ครับ
หมอก็เลยซวยไปเป็นตัวการหลักเลยเป็นเจ้าพนักงานในฐานะเจ้าพนักงาน
ใช่ครับใช่ไหมฮะแต่คนอื่นก็ร่วมกันหมด
ครับคนอื่นก็เป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานก็รับโทษสองในสามครับ
ทั้งหมดโทษแรงไหมฮะในข้อหาเหล่านี้
ในความผิดเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์เนี่ยตามปวิอามาตรา
หนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยโทษมัน ห้าถึงยี่สิบ ปีหรือจำคุกตลอดชีวิต
คือโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิต แล้วก็ปรับหนึ่งถึงสี่แสนบาทนะครับ
ฉะนั้นโทษสูงสุดในเมื่อเราคิดว่าจำคุกตลอดชีวิตในมาตราหนึ่งสี่เจ็ดแล้วเนี่ย
พวกที่เหลือเนี่ยก็คือสองในสามของโทษจำคุกตลอดชีวิต
ซึ่งในกฎหมายอาญาเราเนี่ย
การคิดอัตราส่วนโทษของการลดโทษของโทษประหารชีวิตเนี่ย

ฉะนั้นสองในสามก็ราวๆสามสิบปีเศษๆครับ

เสพเมถุนก็อันนั้นทางอาบัติปราชิกใช่ไหมฮะ
มันก็จะมีมีในส่วนของอดีตพระคมเนี่ยฮะ
คือเรื่องของการไปอ้างเบื้องสูงตรงนั้น
คดีเราเราไปถึงไหมครับ

ก็ยังตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีพฤติการที่จะเข้าข่ายเป็นความผิดที่ที่เราจะดำเนินการนะครับ

ทรัพย์สินยักยอกทรัพย์สินต่างของวัด

เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นนะตรงนี้เนี่ย
มันทำให้เราต้องมาฉุกคิดกันเรื่องอะไรบ้างไหมครับ
เกี่ยวกับเรื่อง คดีต่าง
ถ้าถามผมนะครับว่าผมก็พยายาม
มาย้ำรายการรายการของผมก็ย้ำไปสองสามครั้งแล้วก็คือ
ว่าในเรื่องของการเลือกพระ

เราอย่าไปหาพระที่วิเศษให้มากนัก
อย่าไปหาพระที่มีอิทธิฤทธิปฏิหารมากนัก
หรืออย่าไปพระที่อวดอ้างสรรพคุณ
แอบอ้างสรรพคุณมากนัก
เราควรจะคบพระปกติพระธรรมดา
แล้วก็เลือกทำบุญแต่พอประมาณ
บางทีการที่เราแก้ปัญหาปลายเหตุ
โดยการใช้เงินในการทำบุญอย่างเดียว
ผมว่าบางทีมันก็จะทำให้พระเนี่ยเสีย นะฮะ

สองงอ เงินกับเงียน อ่า

เงินก็คือเนี่ยทรัพย์สินเงินทองที่เข้ามา
เงียนเนี่ยไม่ว่าจะหมายถึงทั้งเรื่องกามารมณ์ก็ดี
หรือแม้กระทั่งเรื่องของยศศักดิ์ ลาภ

คืออย่าไปสองอย่างนี้จะทำให้พระเสียคน
ดังนั้นพอเราไปไปส่งเสริมสองงอเนี่ยให้กับพระเนี่ย
มันก็จะทำให้วงการพระเนี่ยเสียระบบ
บางทีเราต้องรู้จักพระพุทธเจ้าสอนนะครับ
ทางสายกลางพระพุทธเจ้าสอนเรื่องมัตตัญยุตา

ผมว่าเราต้องเริ่มมาทบทวนกันแล้วกันว่า
ก่อนที่เราจะสละทรัพย์สักครั้งเพื่อถวายพระเนี่ย

ฝึกง่ายๆครับฝึกจะเริ่มตัดตักบาตร
ที่เป็นอาหารคุณภาพให้พระก่อน
แล้วเพิ่มในสิ่งที่พระขาดให้มากขึ้น

ถ้าการก่อสร้างก็ใช้การก่อสร้างเท่าที่จำเป็นไม่ต้องฟุ่มเฟือยมากนัก
ฉัตรจำเป็นไหมที่จะต้องเป็นฉัตรทองคำหลายๆล้าน
พระพุทธรูปจำเป็นต้องใช้โลหะมีค่าแพงไหม
เป็นพระพุทธรูปหล่อปูนบ้างได้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ซึ่งผมมองว่าจริงเนี่ยการศาสนาเราอะ
หลาย ๆ วัดก็มีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ
เหมือนอย่างครั้งที่แล้วที่เรามาเนี่ย จำได้ไหมหลังอย่างของกรณีของวัดเพียมาเนี่ย ครับ
วัดนั้นก็ขาดเรากลับไปเอาเงินไปถล่มไว้ที่วัดวัดหนึ่งปริมาณมากมาก
แล้วก็วัดหนึ่งเราปล่อยให้กันดาลดังนั้นผมว่าจริงๆเราควรจะต้องรู้จักที่จะเฉลี่ย
รู้จักที่จะประมาณรู้จักเดินทางสายกลางในการที่จะทำบุญครับ
เดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาเนี่ยผมขอถามเพิ่มเติมหน่อยนะฮะ
ว่าอย่างอดีตพระคมเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเออเขาเป็นพระแบบไหนอะไรยังไง
ทำไมคนถึงโอ้มาเลื่อมใสสัทธาเอาเงินบริจาคเอามาทำบุญอะไรเยอะเหลือเกิน
แล้วจริงแล้วเนี่ยฮะ เงินต่างในวัดเนี่ยครับ ต้องอยู่ที่ใครต้องอยู่ที่บัญชีใคร
เบิกถอนบ้างเขาดูแลอะไรกันยังไงหรือเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า
มันยังมีวัดอื่นอีกไหมที่ต้องไปดูแลหรือว่าถ้าเกิดคนได้ข้อมูลเบาะแสอะไรยังไงมาเนี่ย
เขาควรจะแจ้งใครแจ้งสำนักพุทธหรือว่าแจ้งกองปราบหรือยังไงนะฮะพักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะฮะ ให้อาจารย์จตุรงค์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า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
เป็นดาวรุ่งของธรรมยุติกานิกาย
เออยังไงฮะ อ่า เด็กเกษตร เด็กเกษตร
เรียนไม่จบเกษตรมั้งแล้วก็ตัดสินใจมาบวช
แต่ระหว่างช่วงบวชก็ไปเรียนต่อที่มจรแต่จบหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ
ก็มีการศรัทธาศรัทธาทั้งหลวงตามหาบัวศรัทธาทั้งน้องสาวหลวงตามหาบัว
แต่ว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็น่าจะบวชมาจากราชบุรี
แต่ว่าแต่ว่าแกมีศรัทธาทางสายนี้อย่างวัดที่แกสร้าง
ก็สร้างสร้างวงเล็บไว้ว่าจันดีอนุสร
ก็คือไปอนุสรให้คุณยายจันดีก็คือน้องสาวหลวงตามหาบัวนะฮะ
ก็นั่นแหละก็แกก็ยอมรับว่าแกเป็นเป็นธรรมยุทธ์ดาวรุ่งจริง
แล้วก็ยิ่งได้รับการปลดก้าวปลดกระหม่อมให้เป็นเจ้าคุณชั้นสามัญที่
พระวชิรยานโกศลด้วยก็เลยยิ่ง
อะไรผมใช้คำอะไรก็เลยยิ่งบูมเข้าไปใหญ่
ใช้คำว่าบูมแล้วกันก็บูมเยอะแล้วก็ก็มีองค์คมนตรีหลายท่านที่
ที่ให้ความเมตตาท่านท่านท่านคมเนี่ยพอสมควร
แล้วก็ยังไม่รวมถึงเจ้าสัว นักการเมืองพ่อค้าวานิชต่าง
ที่เป็นกหบดีมีสตางค์อะครับก็ก็พร้อมที่จะสนับสนุนท่านคม
ก็เลยยิ่งยิ่งบูมไปกันใหญ่นะฮะประมาณ
ธรรมคีรีก็เลยโอ้โหพัฒนาเจริญรุดหน้ามาก
จากแรกที่ จากแรกที่ลำบากไม่มีไฟใช้หลังคงหลังคาแทบไม่มี
ตอนนี้ดูดีครับสวยเรียบร้อยเป็นวัดที่มีความใช้คำอะไรล่ะ
ตอนได้ยินข่าวแรกที่อาจารย์จตุรงค์เริ่มเห็นว่า
ทำไมหายไปไหนเริ่มผิดสังเกตอะไรพอพอมาเป็นข่าวณปัจจุบันเนี่ยแล้ว
แล้วรู้ความเป็นมาเป็นไปอย่างที่ตำรวจท่านแถลงให้ฟังอย่างนี้เนี่ย
ตกใจไหม คือคือตอนแรกเนี่ย
มันแค่เกิดจากความสงสัยครับไอ้ที่ผมจริงผมไม่ได้รู้อะไรเลยโพสต์
ที่ผมโพสต์เนี่ยคือเรียนตรงโพสต์ล่อซื้อเผื่อ
เดี๋ยวคนที่รู้จะมาบอกอย่างถามว่าเรื่องการที่รู้ว่าหายตัวไปจากงานหลวงปู่เหลือง
ก็เพราะว่านั่นคือการออกงานครั้งสุดท้ายของท่านคมที่ไปออกงานงานหลวงปู่เหลือง
แล้วก็มีคนมาบอกเรื่อยตอนแรกก็บอกว่าศึกแล้วลาศิกขาเอง
สักพักก็มีคนมาในโพสต์นะฮะมันจะมีคนมาเถียงเองเฮ้ยไม่ได้ศึกเองให้ศึกศึกที่นั่นศึกที่นี่
คนนั้นศึกที่วัดใหม่เสนาคนนี้ศึกที่นี่อะไรเงี้ยคือมันคืออย่างว่าสังคมพระเราบางทีเราก็ว่างกัน
เราก็มีเรื่องอะไรเราก็เก็บข้อมูลกันไว้พอถึงเวลาอยากจะระบายไม่รู้จะระบาย
ใครก็มาระบายกันที่เฟซบุ๊คจตุรงค์ก็มาเล่าให้ฟังว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้

พระหนุ่มโอ้โหดาวรุ่งชื่อดังเนี่ยหายไปไหน
แล้วที่มันมันเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือ

คือคณะสงฆ์พยายามต้องการจะให้เรื่องนี้เป็นเรื่องเงียบที่สุด
แต่ไอ้การทำเงียบอย่างนี้มันจะสวนทางกับการทำงานของตำรวจก็คือ
เช่นการไปออกตั้งรักษาการเจ้าอาวาสโดยใช้
โดยใช้ผู้รักษาการเป็นระดับเจ้าคณะจังหวัด
คนก็หันมามองแล้วอ้าววัดราชไม่ใช่วัดหลวงแล้วทำไมคุณต้องใช้เจ้าคณะจังหวัด
นครราชสีมามานั่งเป็นเป็นรักษาการ
ใช้พระต๊อกต่อยใช้พระผู้น้อยไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย

มีการตั้งกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินได้ไหม

มีตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินเหมือนกรณีของวัดบวร

ถ้ามีคณะกรรมการแล้วคนเดิมทำไมไม่ส่งมอบงานให้คนใหม่

สมมุติว่าวันหนึ่งคุณอุ๋ยจะเปลี่ยนงานเนี่ย
คุณอุ๋ยก็ต้องส่งมอบงานให้คนที่เขาต้องอยู่ต่อใช่ไหม

คุณก็ต้องมีหน้าที่ส่งเอกสารการเงินนู่นนี่นั่น

ส่งให้กับคนที่เขาต้องมารับช่วงต่อนั่นก็คือ

ในจังหวัดนครราชสีมาที่ต้องมาเป็นผู้ติดตาม

ซึ่งซึ่งกลายเป็นว่าแทนที่พระจะช่วยเงียบ

แต่จากตรงเนี้ยมันก็ทำให้คนรู้กันแล้วว่า อ่า

ก็ต้องขอบคุณท่านครับที่ท่านท่านก็คงจะรู้สึกว่า

ทางทางสอบสวนการตัดสินใจแถลงข่าว

หมายถึงว่าเราก็ประสานเชิญตัวเชิญตัวมา

ก็เรียกมาสักถามปากคำอยู่ครับครับ

แล้วตัวบุคคลที่จะเกี่ยวข้องกับกับเนี่ยบรรดาอดีตพระคมอดีตพระหมอเนี่ย
ตอนนี้ตัวละครที่ในส่วนของผู้ถูกกล่าวหาเองเนี่ย
ตอนนี้ เท่าที่เราดูหลักฐานก็น่าจะเชื่อมโยงในกลุ่มกลุ่มสองกลุ่มนี้นะครับ ครับ
ส่วนคนอื่นเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานที่จะบ่งชี้ไปว่ามีใครเข้ามาเกี่ยวข้องอีก
แต่ยังไม่ได้ตัดประเด็นซะทีเดียวครับเรายังต้องตรวจสอบอีกเยอะอยู่พอสมควร
คืออย่างอย่างสองกลุ่มนี้เขาก็ภาคเศษใช่ไหมฮะคือรับรับเรื่องพฤติกรรม
รับในข้อที่จริง ครับครับ รับในข้อเท็จจริง แต่บอกเจตนาไม่ใช่อย่างนั้น

มั่นใจในพยานหลักฐานว่าพฤติกรรมแวดล้อมมันมันสามารถที่จะโยงเอาผิดเขาได้ไหม
เชื่อมั่นในพยาหลักฐานครับเพราะว่า กรรมก็เป็นเครื่องชี้เจตนาอยู่แล้วครับ
ว่าเขามีเจตนาอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับ
อาจารย์จตุรงค์ฮะอย่างนี้ถือว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาไหมฮะของพฤติกรรมเหล่านี้
กรรมคือทุกอย่างครับนาทีนี้สำหรับสำหรับพระกลุ่มนี้นะครับ
จริงๆสำหรับเราทุกคน บนโลกใบนี้สังกรรมมันคือทุกอย่างจริงๆครับ
นอกจากชี้เจตนาแล้วยังยังอยู่ในรูปแบบของผลในสิ่งที่กำลังจะตามมาด้วยซ้ำ
ไม่ว่าจะกรรมแบบไหนจะกรรมชี้เจตนาหรือกรรมในรูปของผลที่จะตามมาเนี่ย

ก็เตือนถ้าเตือนตรงถ้าท่านคมดูอยู่ก็จะเรียนท่านว่าท่านหาทนายดีนะครับ
ตอนนี้ท่านท่านจะรอดก็ต้องหาทนายดีดีมากชะกาดชะกันที่สุดท่านถึงจะรอด
แต่ดูทรงแล้วจากที่ผมเห็นหลักฐานที่ตำรวจทำมาผมบอกเลยว่าเหนื่อยมาก
อย่างถ้าผมอยู่ชุดสองอะฮะท่านชุดที่เอาไปซ่อนอะ
ถ้าผมว่าผมไม่รู้จริงเขาบอกให้ผมเอาไปซ่อนผมก็เอาไปฝังเอาไปซ่อนแค่นั้นเอง

ก็ ปฏิเสธปฏิเสธได้ครับแต่การรับฟังมันมันน่าจะถือหรือเปล่า ใช่ไหมครับ
ก็ โดยวิญญูชนทั่วไปเขาไม่ทำกันแบบนั้น ใช่ไหมครับ

นั่งอยู่ไม่รู้จะไปยังไงต่อเลยเนี่ยเห็นไหม
ใครเป็นทนายปวดหัวเลยคดีนี้ผมบอกเลย
คืออาจารย์จตุรงค์อย่างอย่างกรณีของวัดเนี่ยฮะตามหลักจริงเลยแล้วเนี่ย
เราไปทำบุญเงินต่างมันต้องไปอยู่ตรงไหนต้องไปเก็บยังไงฮะ
คือจริงๆเนี่ยการทำบุญอะ โบราณอาจารย์ก็แบ่งเป็นสองข้างอยู่แล้วครับ ครับ
เงินส่วนตัวกับเงินกองกลางก็คือเงินวัด อ่า
เงินวัดก็คืออย่างเช่นผมทำบุญค่าน้ำค่าไฟ ค่าลูกรางค่ายางมาตอยเทรอบวัดค่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยควรต้องเข้าใครฮะก็ต้องเข้าเงินวัดถูกต้องไหมฮะ
ท่านโคมเดี๋ยวถวายค่ากันเทศนะถวายเป็นค่าน้ำมันรถนะ
อันนี้อันหนึ่งเข้าบัญชีส่วนตัวแล้วโดยหลักการมันมันมันแบ่งอย่างนี้ แล้วสองก้อนนี้จะไม่ข้ามเส้นกัน ครับ
สองก้อนนี้ควรไอ้ก้อนโดยเฉพาะก้อนของวัดเนี่ยสำคัญมากเลยควรจะเอาไปใช้เพื่อส่วนกลาง
หรือไปใช้เพื่อเอ่อประโยชน์ของวัดหรือส่วนรวมแต่การที่คุณเอาไปให้บุคคลที่สามไว้เฉยๆเนี่ย
อันนี้มันมันถึงบอกมันจะไปเข้ากฎหมายฟอกเงิน แล้วมันก็จะไปเข้าหลักปาราชิกด้วยก็คือการเคลื่อนย้ายทรัพย์ออกจากฐาน
ลักทรัพย์ใช่ไหม ภาษาบาลีก็ใช้เคลื่อนทรัพย์ออกจากฐานนะครับฐานมันฐานมันควรจะต้องอยู่ที่บัญชีวัดป่าธรรมคีรีเพื่อการนั้นเพื่อการนี้แต่กลายมาอยู่กับนางสาวนี้อย่างเงี้ย
เนี่ยถือว่าถือว่าปาราชิกเพราะว่าทรัพย์คือท่านขาดจากความเป็นพระตั้งแต่ทรัพย์มันถูกย้ายออกมาแล้วสมมุติว่ากฎ
หรือถ้าหละหลวมหน่อยอาจจะอยู่ในบัญชีส่วนตัวของผู้หาเงินมา

หมายถึงว่าคือวัดเนี่ยมันมีโครงสร้างที่ไม่เหมือนปกติอยู่อย่างหนึ่งคือ
ท่านหมอเนี่ยไม่ได้เป็นพระดาวรุ่งที่หาเงินได้
ผู้หาเงินเนี่ยกลับกลายเป็นท่านท่านท่านคมอะครับก็
ดังนั้นท่านคมเป็นผู้หาเงินเขาก็เลยยกให้เป็นประธานสงฆ์
เพราะว่าเป็นคนหาเงินเป็นผู้ก่อตั้งเป็นผู้เริ่มต้นวัดวัดนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ดังนั้นก็เลยถ้าจะหยวนให้หน่อยเนี่ยถ้ายังอยู่ในบัญชีท่าน
ถ้าถามผมถ้าผมตีต่างว่าผมเป็นศาลนะผมก็อาจจะยกให้
แต่การที่ไปอยู่กับบุคคลที่สามเนี่ย ปัญหาเริ่มมาแล้ว
พระหมอเป็นเจ้าวาดวัดพระคมเป็นประธาน ของคณะสงฆ์ของวัดใช่ไหมซึ่ง
ซึ่งความจริงแล้วถ้าเกิดว่าเงินของวัดมันต้องอยู่ในบัญชีชื่อวัดหรือชื่อเจ้าอาวาส

วัดเจ้าอาวาสคำว่าชื่อเจ้าอาวาสก็ต้องเป็นเงินส่วนตัวของเจ้าอาวาสนะ
ถ้ากรณีนี้ก็ต้องแบ่งสามบัญชีบัญชีพระคมบัญชีพระหมอแล้วก็บัญชีวัด

เอ่อก็ขึ้นอยู่กับตอนเซ็นนะครับระบุไว้ว่ามีใครเซ็นส่วนใหญ่ที่เขานิยมทำกันฮิตๆกันก็สองในสาม
ในสามนั้นก็อาจจะมีเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสกรรมการวัดหนึ่งคนไวยาวัจกรหนึ่งคนอะไรประมาณเนี้ยฮะ
นิยมที่นิยมทำคือสองในสามเพื่อลดลดปัญหาและจริงเงินวัดอะไม่จำเป็นเขาก็ไม่ถอนด้วยนะฮะ
ถ้าไม่ไม่ไม่เกิดวิกฤตอะไรจริงๆเหมือนกับเป็นเงินถุงแดงเป็นเงินก้นถุงที่ไว้ไว้ดูแลวัดส่วนใหญ่ก็ต้องใช้เงินส่วนตัวในการบริหารจัดการกันเอง
แต่นี้ว่าถ้าผมก็ไม่รู้นะว่าถ้าท่านคมจะไปเบิกสารไม่รู้ผมไปชี้พงให้กระลอกหรือเปล่าไม่รู้
แต่ยืนยันนะฮะว่าแต่ไอ้การกระทำเนี่ยมันดันไปเข้ากฎหมายฟอกเงินไปแล้วจริง
ท่านผู้คับการฮะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าทางผู้ต้องหาอย่าง พระคมหรือพระหมอเนี่ยเขา
เขาสู้ว่าอันนี้เป็นเงินส่วนตัวของเขาอย่างนี้
หรือว่าเราได้หลักฐานว่ามันมาจากบัญชีชื่อวัดจริงจริงด้วยก็เราก็

ก็คือหนึ่งพระหมอเขารับอยู่แล้วว่าถอนจากบัญชีวัด อ่าเราไปให้น้องสาวตรงนี้ก็ก็มีเส้นทางหลักฐานการถอนเงินอะไรพวกนี้ ชัดเจนนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ ที่เขาจะบอกว่าเงินเนี้ยเป็นเงินส่วนตัวเนี่ย อ่า
ก็ต้องพิสูจน์ทราบได้ว่าใครให้เขามา ใช่ไหมครับก็ต้องต้องพิสูจน์ทราบกัน

แต่โดยหลักการเหมือนอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย
เรายกตัวอย่างเรามีเงินอยู่หนึ่งบัญชี
เราบอกว่าทุกบัญชีเนี่ยรวมทั้งเงินส่วนตัวด้วย
แล้วเงินวัดด้วยมันจะเป็นไปได้ไหม

พอถามว่าของส่วนของส่วนตัวคุณมีเท่าไหร่

แต่ว่าแยกออกมาเป็นของเขาแล้วมีหลักฐานชัดเจน
เงินวัดไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ถือว่ายักยอกใช่ไหมฮะ ใช่ครับ

ในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์เนี่ย ในเราจะเห็นว่าในตัวบทกฎหมายไม่ได้เขียนเรื่องมูลค่าทรัพย์เลยนะฮะ ครับ
เราไม่ได้เขียนฉันท่านจะยกยอกร้อยสองร้อยพันหมื่นแสน ก็ผิดมาตรานี้เหมือนกัน
มันก็ไม่ได้หมายความว่าส่วนจะลงโทษหนักเบาก็อยู่ในดุลพินิจของศาลท่าน
พฤติกรรมมันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ อาจารย์จตุรงค์ฮะวันนี้หมดเวลาแล้ว
ท้ายเราหน่อยว่าชาวพุทธเราควรจะยังไงกันดีหลังจากข่าวสารเรื่องนี้เกิดขึ้น
โอ้มันเป็นเรื่องของศรัทธาครับศรัทธาที่ถูกต้องเนี่ยต้องศรัทธาที่หลักการในศาสนา
คำสอนของศาสนาไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคล ชาวพุทธที่แท้จริงเราจะไม่เศร้ากับเรื่องนี้เลยครับ ครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลเราอย่าไปยึดติดที่ตัวบุคคลครับ
ขอให้ยึดที่หลักคำสอนและหลักการทางศาสนาครับ
ถือว่าดีแล้วที่เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบให้แล้วกองปราบก็ไปตรวจค้น
แล้วก็ไปขยายผลจนจับกลุ่มให้นะครับ
วันนี้ขอบพระคุณท่านผู้การปราบปรามนะฮะแล้วก็อาจารย์จตุรงค์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลา ขอบคุณครับครับผมครับ

พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง